ตามความคืบหน้ากันหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับเรื่องของนักธุรกิจชาวเยอรมันหายตัวไปอย่างปริศนา
หลายวันแล้วใช่ไหม วันนี้ก็ยังหาไม่เจอนะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
เขาเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชาวเยอรมันนะฮะ ค่ะ
นี่คนนี้นะฮะที่หายตัวไปนะครับหมายเลขทะเบียนของรถเนี่ย
ยหญิงสศเจ็ดหนึ่งสี่หกกรุงเทพมหานคร
ทางญาติประกาศตามหาคนหายนะครับตั้งรางวัลในการตามหาเนี่ย
ทั้งรถเนี่ยคือใครเจอเนี่ยให้หนึ่งแสนบาท
ส่วนถ้าเจอคุณฮันส์ปีเตอร์เนี่ย จะให้สามล้านบาท นี่นะครับ
ต้องมีชีวิตด้วยนะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่นะฮะ
หลังจากที่ คุณฮันส์ปีเตอร์หายไปนะครับจากการไปคุยกับ
ในหน้าชาวต่างชาติที่เป็นผู้หญิงซึ่งเพิ่งรู้จักกันไม่นาน
เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินบนเกาะสมุยที่สุราชธานี
มูลค่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยหลายร้อยล้านบาท นัดคุยกันวันนั้น
ก่อนจะหายไปก็คือที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ในซอยทุ่งกลมตานหมันนะครับ ส่วนตัวคุณฮันส์เนี่ย
เขาอยู่ที่ จังหวัดชนบุรีนะฮะ นี่วงจรปิดตอนที่ไปพูดไปคุยกัน
วันที่เจ็ดนะวันที่สี่ วันที่สี่เดือนเจ็ด วันที่สี่ค่ะ
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดภาพแรกที่ทุกคนได้เห็นเลยหลังจากที่
มีการแจ้งข่าวว่าเอ๊ะนายฮันส์คนนี้เขาหายตัวไป
แล้วบอกก่อนที่จะหายตัวไปเนี่ยมาคุยงานอยู่ที่นี่
โมงเช้า วันที่ สี่ กรกฎาคม
มากับนายหน้าผู้หญิง ใช่ค่ะ
คือญาติบอกจะคุยกันเรื่องซื้อขายที่ดินบนเกาะสมุยสุราชธานี

แล้วอยู่ดีหายไปเลย ร้านอาหารที่ซอยทุ่งกลมตานหมันนะครับที่ชนบุรี ใช่
จอดทิ้งอยู่ที่ลานจอดรถข้างคอนโดแห่งหนึ่งนะครับ
ชาวบ้านบอกเห็นผู้หญิงสองคนนะที่เอามาจอดนะฮะ ผู้หญิงนี่ก็ เป็นชาวต่างชาตินะที่ไปคุยด้วย
แล้วก็นี่ไปเจอรถเบนส์ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ชาวบ้านบอกผู้หญิงสองคนขับเอาจอดเอาไว้นะครับ
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาตำรวจก็เลยไปเชิญตัวชาวต่างชาติต้องสงสัยนะฮะ
ซึ่งเขาก็มาพร้อมกับทนายความนะครับ มาให้ปากคำที่สพนปลือนะครับ
แต่ว่าเขาไม่ให้ปากคำไม่ให้การอะไรเลยนะฮะนี่นะครับ ผู้ชายชาวต่างชาติคนนี้นะครับ
เขาบอกขอให้ทนายความเขาเป็นคนจัดการ ไม่ขอให้การอะไรกับตำรวจสพนปลือ
แล้วตำรวจก็ไปเชิญผู้หญิงนะฮะหนึ่งในผู้ต้องสงสัยอีกนะ
มาให้ปากคำอีกนะฮะอีกคนนึง แต่เธอคนนี้ก็ยืนยันว่า
ให้ทนายความเป็นคนดำเนินการเหมือนกัน ไม่ขอให้ปากคำอะไร
ขณะเดียวกันนะครับทางฝั่งของญาติทางครอบครัวของผู้สูญหายนะครับ
ตำรวจก็เชิญภรรยากับลูกของในฮันส์มาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อจะหาจุดเชื่อมโยงในการหายตัวไปนะฮะ
ซึ่งทางครอบครัวของคุณฮันส์ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่า
ใครสามารถแจ้งเบาะแส จนเจอตัวคุณฮันส์แบบมีชีวิตอยู่นะ
จะให้เงินสามล้านบาทนะครับ พลโนตรีธีรชัยชำนาญหมอ
ภูมิครับการตำรวจสืบสวนสอบสวนของภูทรภาคสองนะครับ
วันนี้นำกำลังตำรวจไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
เป็นบ้านของหนึ่งในผู้ต้องสงสัย แต่ไม่พบความผิดปกติอะไรนะครับ
ช่วงค่ำเมื่อวานก็ไปตรวจนะฮะบ้านต้องสงสัยอีกหลังหนึ่ง
อยู่ตรงข้ามบ้าน หลังของในเจมส์เพื่อนสนิทของคุณฮันส์ที่หายตัวไป
ที่พาไปค้นเมื่อช่วงเช้านะครับเก้า กรกฎาคม
ซึ่งตำรวจตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าเป็นบ้านให้เช่านะครับ
และในหน้าชาวต่างชาติคนที่ไปนั่งกินกาแฟด้วยกัน
ก่อนที่จะหายตัวไป เป็นคนเช่า
ตำรวจก็เชิญเจ้าของบ้านมาสอบถามข้อมูลแล้วก็ขอเข้าไปตรวจค้น
ตรวจสอบในบ้านเป็นลักษณะภูลวิลล่านะครับ
มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันในบ้านก็สะอาดสะอ้านเรียบร้อยดี
เท่ากับว่าตำรวจเนี่ยไปตรวจค้นบ้านต้องสงสัยรวมสามหลังด้วยกัน
เป็นบ้านในหมู่บ้านหนึ่งหลังอีกสองหลังเป็นลักษณะภูลวิลล่า
แต่ยังไม่พบสิ่งต้องสงสัยอะไรนะครับ ค่ะ ล่าสุดทีมข่าว
รัฐทีวีได้หลักฐานสำคัญนะคะหลังจากที่สองสามีภรรยาปริศนาเนี่ย
เขาโผล่ไปให้ปากคำกับตำรวจเพราะเห็นว่าทั้งสองคนเนี่ย
เป็นคนไปขนล้อแม็กซ์ของในหน้าชาวต่างชาติหญิง
ที่ว่านั่งคุยกับฮันสปีเตอร์

มีการขนตู้แช่ขนาดใหญ่ออกมาจากบ้านพัก
ไปยังสถานที่แห่งหนึ่งด้วย
ตำรวจสอบปากคำเขาอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ทั้งสองคนไม่ให้ข้อมูลอะไรกับเจ้าหน้าที่
ว่าเอาตู้แช่ไปไหน

บอกแค่ว่าหลังจากนำตู้แช่ไปส่งแล้ว
ในหน้าชาวต่างชาติหญิงเสื้อดำคนเมื่อกี้เนี่ย

ให้เอาล้อแม็กซรถยนต์เชฟโรเล็ตสีดำ
ที่เขาเปลี่ยนมอบให้เป็นค่าตอบแทน

ไปขายต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ล้อแม็กซ์ของในหน้าชาวต่างชาติหญิงด้วย
ฝ่ายชายเนี่ยพูดอย่างเดียวเลยค่ะว่า

ไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนายฮันส์
รู้จักกับในหน้าชาวต่างชาติหญิง

เจ้าตัวบอกว่าถูกว่าจ้างให้ขนตู้แช่จริง

และไม่มี คนบอกด้วยว่าจะให้ส่งให้ใคร

ในหน้าชาวต่าง ชาติ หญิงเขาให้ฟรีไม่คิดเงินทำไมเขาต้องให้พี่อะครับ
แล้วพี่เอาล้อแม็กไปทำอะไรนะครับพี่

พูดพูดให้ให้การนิดนึงได้ไหม เฉยใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ต้องถามผมผมไม่รู้

ครับ อ๋อ รู้เลย ยกล้อแม็กแบบไม่รู้ตัวได้ เขาให้ฟรีไหมพี่ ไม่รู้ด้วย อืม แต่ภาพหลังรถ ไม่ ครับผม ครับผม ผมไม่รู้ครับ

นี่ค่ะคือสิ่งที่เราก็พยายามจะถามมานะคะ
ห้าศูนย์ของทั้งคู่มาตรวจสอบปรากฏว่าที่ท้ายรถกระบะของสองสามี
ภรรยามันมีคราบน้ำยาปริศนาค่ะนี่นี่พี่อุ๋ยเห็นไหม
เป็นคราบสีขาวแล้วก็สีเขียวคุ้นไหมคะ
ขึ้นภาพคู่ได้ไหมคะกับคราบสารอะไรสักอย่างสีเขียวในรถของ
ฮันสปีเตอร์อะ รถเบนส์เขาก็มีคราบนี้ใช่ไหมที่เบาะ
ใช่ไหนลองขึ้นคู่กันให้ดูวินโดหน่อยเนี่ยเหมือนไหมคะ เออ
นี่เป็นคราบคราบคล้ายคล้ายกันเลยค่ะ ล่าสุดชุดพิสูจน์หลักฐานจังหวัดชลบุรี
ก็มาตรวจสอบรถคันนี้แล้วเหมือนกันเดี๋ยวถ้าเอ่อ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ออกอะเราคงได้รู้กันว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะคะ
หลักฐานเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านหนึ่งนี่นี่นี่นี่นี่ ดูนะคะ ทีมข่าวได้ภาพวงจรปิดนี้มาในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่
บรรทุกอะไรสักอย่างที่มันเป็นเป็นตู้แช่หรืออะไรสักอย่าง
อยู่ข้างท้ายอะค่ะ แล้วไม่ได้มีแต่ตู้แช่นะคะ ครับ เหมือนมี
ผู้ชายนั่งประคองอยู่ด้วย อ๋อ นี่นะคะ อีกหนึ่ง นี่นะ
หลักฐานเด็ดค่ะวงจรปิดบ่ายสามโมงห้าสิบสามนาที
วันที่แปดกรกฎาคม กระบะโตโยต้ารีโวสีเทาดำที่คาดว่าน่าจะเป็นของนาย ครับ
โอลาฟขับเข้ามาหลังกระบะนี่โล่งนะคะ อ่า
บ่ายสามห้าสิบสามหลังกระบะโล่ง ห้าโมงสิบนาที
กระบะคันเดิมขับออกไปแต่หลังกระบะไม่โล่งแล้วเห็นไหม
ทุกอะไรสักอย่าง ข้างหลังไปด้วยค่ะ อ่า
มีผ้าคลุมรัดเอาไว้อย่างหนาแน่น เขาก็สันนิษฐานกันว่า
มันคือตู้แช่ที่กระบะคันแรกขับมาทิ้งไว้ตั้งแต่วันที่ห้า
กรกฎาคมหรือเปล่า เราคุยกับชาวบ้านใกล้พูลวิลล่านะคะเขาบอกว่าปกติก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนสัญญาก็เพิ่งจะหมดไปเมื่อ
พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง หลังจากหมดสัญญาเจ้าของเขาก็เลยปิดเอาไว้ แต่รู้สึก สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย มีคนเข้ามาพักนะ
เป็นกลุ่มชาวต่างชาติซึ่งชาวบ้านก็คิดว่า
เป็นเจ้าของเข้ามาพักเองหรือเปล่าก็เลยไม่ได้ไปดู
สามสี่วันที่ผ่านมาวันนี้วันที่สิบ
ก็ประมาณวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดโดยประมาณ เออ อืม
เขามาอยู่ครับผมก็เลยนึกว่าเขาเอาป้ายออกหรือว่า
คิดว่ามีคนมาเช่าแล้วอะไรประมาณนี้ก็เลยเอาป้ายออก
ก็ไม่ได้สนใจอะไร อืม คือวันนี้มาทราบข่าว
เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่มาเขาบอกว่ามาเรื่องอะไรกัน
ก็เรื่องฝรั่งที่ถูกอุ้มฆ่าเลยครับ อ่า ล่าสุดนี่ นี่ค่ะ
ตำรวจไปเจอบ้านหลังที่คาดว่าได้นำตู้แช่ที่เคลื่อนมาจาก
วิลล่าเนี่ยมาไว้ที่บ้านหลังนี้นะฮะอยู่ห่างจากจุดที่เจอรถเบนส์
ของฮันส์จอดอยู่ สามร้อย สี่ร้อย เมตรนะครับ
นี่ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ รอจะเข้าไปตรวจสอบด้านในอยู่นะฮะ
เราสอบถามเพื่อนบ้านนะฮะเพื่อนบ้านคนหนึ่งบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยโอลาฟเป็นคนเช่านะฮะ

ที่ผ่านมามีหญิงคนหนึ่งเป็นหญิงพิการอาศัยอยู่ที่บ้าน
โอลาฟ จะเป็นคนส่งข้าวส่งน้ำมาให้เป็นประจำ สองสาม
วันที่ผ่านมามีเสียงแปลกดังก๊อกแก๊กไม่รู้ว่าในบ้านหลังนี้เขาทำอะไรกัน
จนเมื่อวานนี้โอลาฟมารับหญิงพิการคนนี้ออกไปด้วยสีหน้าเคร่งเครียด
แล้วตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบในวันนี้นี่แหละ
โอลาฟนี่เพื่อนของฮันส์ปีเตอร์เลยใช่ไหม
โอลาฟเนี่ยเดี๋ยวรอให้ บิ๊กโจ๊กมาบอกว่าโอลาฟคือใคร
แต่ต้องจำชื่อนี้ไว้ดีนะคะ
เมื่อเช้าค่ะตำรวจสภหนองปลือเนี่ยไปยึดรถเชฟโรเล็ตสีดำได้แล้วนะคะ
ที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดที่ผ่านไปผ่านมาที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคันนี้เลย
ไปยึดได้ที่อพาร์ทเมนต์ย่านซอยทุ่งกลมตานหมันค่ะ
เป็นรถของนายหน้าชาวต่างชาติหญิงหรือที่ตำรวจบอกว่าคือนางนกต่อ
ที่นั่งกินกาแฟกับนายฮันส์ในวันที่สี่กรกฎาคม
เป็นรถคันเดียวกันที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดที่เราให้คุณผู้ชมดูมาตั้งแต่ต้นเลย
ที่ขับตามหลังรถเบนส์ในฮันส์มาในวันที่หายตัว
เพื่อหาจุดเชื่อมโยงความสำคัญในการหายตัวไปของในฮันสปีเตอร์ด้วยนะคะ
ตรวจพบว่าล้อรถทั้งสี่ล้อถูกเปลี่ยนทั้งยางทั้งล้อแม็กซ์
ไม่เหมือนกับที่พบในกล้องวงจรปิดในวันที่สี่กรกฎาคม
วันสุดท้ายที่ในฮันหายตัวไปคุณผู้ชมลองดูได้เลย
คือล้อแม็กซ์นี่ชัดมากเลยค่ะแม็กซ์นี่คือคนละลายกันเลยนะ

แล้วก็ยังพบด้วยว่ารถของในหน้าชาวต่างชาติหญิงหรือที่ที่เขาเรียกกันว่าเป็นนางนกต่อคนเนี้ย
พนักงานในร้านบอกรู้สึกจะเป็นวันที่หกกรกฎาคมตอนบ่ายสองโมงนี่แหละ
ในหน้าผู้หญิงคนนี้ที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย
ขับเชฟโรเล็ตแคปติว่าสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้านหน้า

และให้เหตุผลว่าต้องใช้รถในการเดินทางไกลเลยอยากเปลี่ยนทั้งสี่ล้อ
ตรวจพบเบื้องต้นว่าสองล้อมันยังใช้งานได้อยู่แต่อีกสองล้อเนี่ยมันเก่าต้องเปลี่ยนแล้ว
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านตอนสี่โมงสามสิบเก้านาทีวันที่ห้ากรกฎาคม
เชฟโรเล็ตแคปติว่าสีดำขับเข้ามาที่ร้าน
นี่ค่ะพนักงานก็เข้ามาดูแล้วนะที่เป็นในหน้าผู้หญิงอะเสื้อดำเขาก็คุยกันอยู่
เขาไปเดินเลือกล้อแม็กซ์ ใช่ค่ะเพราะเขาเจอกันวันที่สี่ หลังจากที่เจอคุณฮันส์หนึ่งวันนะสิ
มาเปลี่ยนล้อวันรุ่งขึ้นเลย ใช่นี่มาเดินเลือกล้อแล้วเสร็จปุ๊บ
พนักงานเขาก็ขับรถขึ้นลิฟต์ยกรถเพื่อเตรียมเปลี่ยนล้อ
แล้วก็เอาล้อแม็กซ์ตัวอย่างมาลองทาบกับเชฟโรเล็ตคันนี้
ใช้เวลาเปลี่ยนล้ออยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ
แล้วก็เคลื่อนรถคันนี้ไปจุดตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
แล้วพนักงานก็ขับรถไปลองวิ่งบนถนนซึ่งในหน้าคนนี้ก็นั่งรออยู่ในร้านนะคะ
พอพนักงานไปลองขับลองวิ่งมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็วนกลับเข้ามาที่ร้าน
ในหน้าชาวต่างชาติคนนี้ก็เดินเข้าไปที่ร้านแต่เห็นว่ามีจังหวะหนึ่งสะดุดร่องระบายน้ำจนล้มลงอะค่ะ
นี่นี่กำลังเดินไปอยู่นี่เห็นไหม เดินเดินไอ้ร่องตรงเนี้ยร่องตรงเนี้ยสะดุดอุ้ยมันตกร่องลงไปล้มลงไปนั่งค่ะพนักงานเขาก็รีบพยุงเอาไว้
แล้วก็เดินกลับขึ้นรถไป สรุปอยู่ที่ร้านเปลี่ยนล้อเนี่ยสองชั่วโมง และในวันที่เปลี่ยนล้อแม็กมีผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงเดินเข้ามาหาในหน้าชาวต่างชาติ
อ่า แล้วเหมือนเขาคุยอะไรกันบางอย่างค่ะก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะเดินออกไป
ขับถอยเข้ามาในร้านก่อนที่คนขับและหญิงเสื้อสีแดงจะช่วยกันยกล้อแม็กที่ถูกเปลี่ยนจากเชฟโรเล็ตคันดำ
อ่า เพราะว่าเชฟโรเลตคันดำได้ล้อใหม่ไปสี่แล้วใช่ไหม คันนี้ก็เอาไอ้ล้อเก่าของเชฟโรเลตเนี่ย ครับ
มาใส่ท้ายรถแล้วขับออกไปใช้เวลาขนย้ายแค่หกนาทีค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าสองสามีภรรยาตอนแรกในกล้องเนี่ยไม่รู้ว่าสองคนนี้เป็นใคร
แต่ก็ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นสองสามีภรรยาคู่นั้นที่ตำรวจเรียกมาสอบปากคำ
อืมที่ฝ่ายชายก็บอกไม่รู้ไม่รู้ครับฝ่ายหญิงก็บอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันผิดวิสัยจากลูกค้าทั่วไปไหมพี่เวลาถ้าคนมาเปลี่ยนแม็กแล้วแม็กแทนที่จะ turn ต่อ
แต่นี่กลับกันมีคนมารับเนี่ย ไม่ไม่ผิด ไม่ฮะ ครับ เพราะว่าแล้วแต่ลูกค้าบางคนก็เอากลับไปใช้
เผื่อเผื่อเอากลับมาใช้เหมือนเดิมอีกเงี้ยครับ เขาเคยพาชายชาวต่างชาติมาด้วยไหมแต่ละครั้งที่เคยมา ไม่
ไม่เคยมาคนเดียวตลอดครับ นอกจากกล้องวงจรปิดในร้านเนี่ยนะคะ
เห็นบอกว่าวันที่ห้ากรกฎาคมตอนสักแปดโมงเช้าอะค่ะ ในหน้าชาวต่างชาติหญิงคนนี้
ก็ขับเชฟโรเล็ตที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาเช็คระดับน้ำมันเครื่อง
เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันต่ำกว่าเกณฑ์พนักงานเขาก็เลยเติมน้ำมันเครื่องให้
ใช้เวลาเปลี่ยนสิบนาทีก่อนที่จะขับออกไปนะคะ
ทุกผู้ชมครับ ทาง มูลนิธิวินวิน วันนี้ได้พาภรรยา ลูกชายของในฮันส์
แล้วก็เจ้าหน้าที่สถานทูตเยอรมัน ไปเข้าพบบิ๊กโจ๊กนะฮะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ภรรยาของ นายฮันส์บอกว่าวันเกิดเหตุเธอนัดสามีเพื่อไปพบลูกค้า
เพื่อจะดูที่ดินในพัทยาแต่สามีเนี่ยขอบอก
ขอไปพบลูกค้าคนสำคัญก่อน จนกระทั่งบ่ายสอง ค่ะ
ติดต่อสามีก็ยังไม่ได้ก่อนจะมีข้อความส่งมาบอกว่า
อยู่กับลูกค้านะเดี๋ยวโทรกลับนี่นะฮะ
ซึ่งที่ผ่านมาสามีเนี่ยไม่เคยส่งข้อความลักษณะแบบนี้มาก่อน
จนสี่ทุ่มฮะยังติดต่อไม่ได้มีข้อความส่งมาอีกบอก
วันนี้ฉันจะอยู่กับลูกค้านะคนนี้สำคัญมาก
ฉันต้องดิวกับเขาเซ็นสัญญาให้เสร็จ
ภรรยาของ คุณฮันส์บอกพยายามติดต่อโทรหาเรื่อย
จนวันที่ห้ากรกฎาคมวันรุ่งขึ้นยังติดต่อไม่ได้
ยังไม่รับสายอะยังไม่ได้คุยกันอะ แล้วแต่มีข้อความส่งมานะ
แต่ยังคงมีข้อความส่งมาอยู่ มีข้อความส่งมาซึ่งคือข้อความสุดท้ายนะฮะ
บอกฉันต้องอยู่กับลูกค้า และจะต้องไปกินข้าวกับลูกค้า
หลังจากนั้นอย่าว่าแต่โทรไม่รับสายเลยฮะข้อความก็ไม่มี
เพราะฉะนั้นเธอเชื่อว่ากลุ่มคนที่อุ้มสามีไปเนี่ย
ต้องรู้จักกับสามีเธอแล้วเธอก็สงสัยคนในกล้องวงจรปิด
ที่อยู่กับสามีเป็นคนสุดท้ายในร้านที่ไปนั่งดื่มกาแฟอะไรกันนั่นแหละนะครับ
ขณะที่ลูกชายของในฮันส์นะครับบอกว่าอยากเจอพ่อเร็วนะครับ
เพราะว่านี่มันหกวันแล้วนะฮะทุกคนในครอบครัวเนี่ยเป็นห่วงมาก
จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินในบัญชีของ ในฮันส์นะครับ
พบว่ามีเงินถูกโอนออกจากบัญชีหลายครั้ง มียอดรวมมากกว่าสองล้านบาท
ส่วนคนที่โอนเนี่ยตรวจสอบพิกัดแล้วพบว่าอยู่นู่นฮะ
พนมเปนกัมพูชา อุ้ยข้ามประเทศออกไปเลย
ตอนนี้อายัดบัญชีเอาไว้แล้วนะครับ
บอกว่าตอนนี้ยังไม่พบร่องรอยการหายตัวไปของในฮันส์
และยังไม่ชี้ชัดว่าตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่

ยังมีชีวิตอยู่หรือว่าจะเสียชีวิตไปแล้วยังยืนยันไม่ได้
การหายตัวไปในครั้งนี้ตอนนี้ตำรวจมุ่งไปที่เรื่องเดียวเลยนะครับ
คือการประสงค์ต่อทรัพย์แล้วต้องมีคนชี้เป้าด้วย

ว่าคนที่หายไปเนี่ยคือในฮันส์เนี่ยมีทรัพย์สินเงินทอง
ส่วนเรื่องรถเบนส์ที่เจอก่อนนะพบว่ามีการตั้งใจใช้สารบางอย่าง
เพื่อทำลายหลักฐานขณะนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบ
ว่าสารที่เจอในรถเบนส์ของในฮันส์เนี่ยเป็นสารชนิดอะไร
การสอบปากคำโอลาฟ โอลาฟยังไม่ให้การอะไรทั้งสิ้น
แต่เหตุการณ์นี้บิ๊กโจ๊กเชื่อว่าต้องมีการเตรียมตัวมาอย่างดี
และตั้งใจก่อเหตุด้วยซึ่งต้องหาความเชื่อมโยงกันต่อไป
เพื่อเอาผิดกับคนที่ก่อเหตุให้ได้
ประเด็นเรื่องเงินที่โอนมาจากบัญชีของในฮันส์
พบว่าโอลาฟเป็นคนรับเงินดังกล่าว
แต่ต้องไปตรวจสอบก่อนว่ารับเงินมาแบบไหนอย่างไร
รวมทั้งต้องไปดูความสัมพันธ์ของทั้งสองคนว่า
ร่วมทำธุรกิจอะไรกันบ้าง มีธุรกิจผิดกฎหมายไหม
โดยตอนนี้นะครับบิ๊กโจ๊กรองพบตรบอกว่า
พบผู้เกี่ยวข้องเป็นผู้หญิงที่ทำหน้าที่เป็นนกต่อชี้เป้าหนึ่งคน
ซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในกล้องวงจรปิดนั่นแหละนี่ฮะหญิงชาวต่างชาติคนนี้
ส่วนตัวการหลักคือโอลาฟ นะฮะอีกหนึ่งคน
ส่วนคนอื่นกำลังตรวจสอบเพิ่มเติมทั้งหมดเป็นชาวต่างชาติ
ประเด็นเรื่องการอุ้มในครั้งนี้ที่ว่าได้เงินค่าจ้างกันแปดแสนบาท
เรื่องนี้ตำรวจยังไม่มีข้อมูลนะครับ
แล้วที่มีกระแสว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่มีชื่อเสียง
แล้วมีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกจะเกี่ยวหรือไม่ เดี๋ยวต้องตรวจสอบขยายผลก่อน
เบื้องต้นนะครับบิ๊กโจ๊กบอกว่ามีเรื่องการหักกันในเรื่องที่ดินสนามมวยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แต่มันยังไม่ใช่ทั้งหมด รวมถึงพิกัดที่พบล่าสุดที่ว่าไปเจออยู่สระแก้วหรือพนมเปญกัมพูชาฝั่งนู้นเลย
ก็ยังไม่แน่ชัดว่าตกลงในฮันส์เนี่ยจะอยู่ที่ไหนกันแน่
คาดว่าน่าจะมีการออกหมายจับคนก่อเหตุได้บางคนส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติ
จะมีคนไทยเกี่ยวข้องหรือไม่กำลังตรวจสอบเพิ่มเติม
แล้วก็ตัวโอลาฟนะครับนะส่วนอื่นเรายังไม่พบอันนี้เดี๋ยวขอไล่นิดนึงนะฮะเพราะเราเพิ่งเพิ่งลงทำงานเมื่อวันเสาร์นี้เองนะครับตัวหลักเราพบโอลาฟนะครับแต่
ว่าใครเกี่ยวข้องบ้างเอางี้ดีกว่า เราพบ เจอเลยนะฮะ มันดูลึกลับซับซ้อนเหมือนกันนะคะดูหลากหลายประเด็นก็ตัวละครเยอะด้วย